แต่กติกคุณแม่ยังไม่ให้อภัย จนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุด
จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้มีความผิดนะคะพี่ป่อ
เป็นสิทธิ์คุณแม่นะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ
คุณแม่ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยที่มาทำข่าวคุณแม่ตั้งแต่เริ่ม
คุณแม่มาโรงพักครั้งแรก แล้วก็สุภาพเรียบร้อย
โทรไปหาคุณแม่ก็ทุกคนน่ารักหมดให้เกียรติคุณแม่
แล้วคุณแม่ก็ให้เกียรติพวกคุณทุกคนด้วย คุณแม่ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วก็ข่าวที่เอาไปไปลงนี่ก็เร็วมากที่ตอนนี้เดี๋ยวข่าวออกแล้ว
ออกทีวีแล้ว คือขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเผยแพร่สิ่งนี้
ซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นความผิดแค่ไหนนะคะ
แต่มันเป็นความผิดอยู่แล้วล่ะ เรายังไม่ทราบว่าแค่ไหน
เราก็ต้องรอท่านตำรวจแล้วเราก็ต้องคุณแม่ก็ขอขอขอบคุณทุกท่าน
และที่สำคัญที่สุดคือขอขอบพระคุณท่านตำรวจที่สอนอ
นนทบุรีนี้ทุกท่านเลย ที่ให้การดูแลเอาใจใส่คุณแม่อย่างดี
ให้คำแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่นิ่งได้อย่างนี้
เพราะคุณท่านตำรวจทั้งหลายได้เป็นคนแนะนำให้คุณแม่นิ่ง
ปกติคุณแม่ไม่ได้เป็นคนนิ่งๆอย่างนี้นะคะ คุณแม่ขอบคุณท่านตำรวจทุกท่านนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ ณเวลานี้ค่ะคุณแม่ขออนุญาตถามคำถามหนึ่งนะคะณ
เวลานี้คุณแม่ต้องการที่จะดำเนินคดีกับบุคคลอื่นที่นอกจากสองคนคุณเบิร์ตกับคุณปอไหมคะ ไม่รู้จั

ก็เลยไม่ทราบว่าจะยังไง แต่แต่คุณปอเนี่ยได้คุยกันหลายครั้งแล้ว
คุณปอนได้พยายามแสดงแสดงความขอโทษเนี่ยหลายครั้งกับคุณแม่
ประมาณสี่ห้าครั้งได้พยายามติดต่อแต่คุณแม่ไม่รับสายเอง
ทีนี้ตัดสินใจว่า เมื่อเช้านี้เก้าโมงเช้า เขาโทรมาคุณแม่ก็ยังไม่ได้รับ
นี่คุณแม่ก็ตัดสินใจคือท่านตำรวจนายหนึ่ง ท่านรองข้างบน
แนะนำคุณแม่เอง ว่า คุยกันไปเถอะ
มันจะดีกว่าที่เราไม่คุยกัน นะ จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยอยู่ที่ใจเรา
เขาเขามีความผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ถ้าเขาอยากขออภัยเนี่ยเราก็ควรจะคุยกัน
ควรจะให้อภัยเขาอยู่ที่ใจคุณแม่
เพราะฉะนั้นก็มีบางคนที่คุณแม่ให้อภัยและบางคนไม่ให้อภัย
ส่วนอีกสองอีกสองท่านคุณแม่ไม่รู้จักค่ะเริ่ม
เรื่องรูปคดีเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามเลย
คุณแม่ตามเรื่องน้องโมอย่างเดียว วันนี้ก็ไปดูน้องมา
ก็เป็นภาพที่น่าสงสารมาก น้องโมอะสวยๆอะ ลูกแม่มันไม่มันไม่ใช่ไม่สวย
มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
คือทุกวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ก็คงอีกนานค่ะ คงอีกนาน
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่เปิดใจพูด
พี่ต่อยอยากพูดอะไรนิดนึงไหมคะ
ก็ขอบคุณทางตำรวจด้วยนะครับทุกท่านที่ช่วยนะครับ
แล้วก็ทางสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณปอคุณเบิร์ตนะครับ
แล้วก็คุณกติกใช่ไหมครับที่มาในวันนี้นะครับ
ที่มาขอโทษคุณแม่นะครับ
ผมตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดนะครับผมผมได้แต่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ
ตัวคุณปอมีอะไรจะพูดกับทางสื่อมวลชนไหมครับ
ประเด็นเรื่องลบภาพด้วยอะค่ะพี่ ขอขอไมค์ขอไมค์